ผมคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะอิจฉาคุณมิ้วนะฮะ
เพราะว่าได้อยู่ใกล้กับวีรบุรุษคนล่าสุดนะฮะ

เนี่ยคุณโตโน่ใช้คำว่าวีรบุรุษเพราะเมื่อวาน
คุณอนุทินหมอหนูรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยเขาเรียกคำนี้เลยนะฮะ ค่ะ
ก็ล่าสุดหลังจากที่ภารกิจการว่ายน้ำ
ต้องการหาเงินบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
ตัวเลขล่าสุดนี่ก็ใกล้จะหกสิบแปดล้านแล้ว
เวลาผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากช่วงเย็นเมื่อวาน
เงินบริจาคเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณเกือบเกือบสิบล้าน

ล่าสุดเนี่ย หกสิบเจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาท
ถึงแม้ว่าจะมีกระแสดราม่าตั้งแต่เริ่มต้นก่อนจะว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเสร็จสิ้นก็ยังมีกระแสดราม่าต่อเนื่อง
แต่ คงจะเป็นเหมือนที่คุณโตโน่บอกละมั้งคุณคิง ใช่ครับครับ

ราม่าทำให้คนรู้จักโครงการนี้มากขึ้น
ทำให้ยอดเงินบริจาคเพิ่มสูงขึ้นครับ

เงินบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลที่นครพนม
และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปปลาวนะครับ

ตอนที่ก่อนจะลงสู่แม่น้ำโขง

ดูบรรยากาศตอนที่คุณโตโน่กลับขึ้นฝั่งหน่อยนะฮะ
เพราะตอนนั้นคุณแม่ไปยืนรอต้อนรับ

พอกลับขึ้นมาคุณแม่ก็ล้างเนื้อล้างตัวให้กับลูกชาย

ลูกกอดแม่แม่ก็ลูบหน้าลูกนะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าโครงการสำเร็จแล้ว

พอได้กำลังใจจุดนี้เสร็จแล้วนะครับคุณมิ้วคุณผู้ชม

บนเวทีคนที่บินด่วนไปนครพนมเมื่อวานก็คือ

คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายก

ลองดู บรรยากาศจังหวะช่วงนั้นหน่อยนะฮะ สุดยอด

ชื่นชมยกย่องเป็นวีรบุรุษ

และ กระทรวง สาธารณสุขจังหวะ นี้ฮะ ชัยคงพันธ์นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม

ถ้าหมอหนูไปอยู่ใกล้แบบนั้นแล้วเนี่ย
ครับ ไทยพงศ์นะครับ ท่านผู้อำนวยการโรง พยาบาล นครพนม ครับและ ท่านสุดท้ายนะ ครับเรียนเชิญ คุณ สุภ พานีนะครับโท สุครับ นายก องค์การ บริหารหลังจากนี้ ไปบุคลากร ทางการ แพทย์ในกระทรวงน่าจะทำงานคล่องขึ้นไหมเพราะนี่คือคนบริหาร จัดการ งบประมาณและกำหนดทิศทางนโยบาย อยู่ใกล้กับ หมอหนูแล้วก็ฝากความหวังเอาไว้นะฮะ ก่อนที่คุณโตโน่เนี่ยนะครับจะแยกย้ายไป

ไปดูอาหารมื้อแรกหน่อยครับคุณมิ้วคุณผู้ชมค่ะ

ได้กำลังใจที่ดีจากคุณแม่

ส่วนคุณโตโน่คืออาจจะล้าและเมื่อยและหมดแรงแล้วนะครับ

กินอาหารรสจัดจ้านเขาชอบไง

แล้วก็มาว่ายน้ำข้ามโขงที่

แม้ว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นแต่อย่างที่คุณมิ้วบอก
กระแสโซเชียลเนี่ยมันถาโถมมาอยู่เรื่อยๆ

แล้วก็คนที่ แสดงความเห็นแบบไม่เห็นด้วยนะฮะ
ไปดูมุมมองของคุณเจเจตรินวัฒนศิลป์กันหน่อยครับ

ก่อนหน้านี้โตโน่เคยมาหาที่บ้าน

คุณเจบอกว่ารู้สึกภูมิใจแทนโตโน่และทีมงานที่มีจิตศรัทธา
แล้วก็น้ำใจจากคนไทยที่หลั่งไหลมาช่วยกันบริจาค
และหนึ่งในนั้น คุณเจยอมรับคือเขาด้วยครับ ค่ะ
เขาคือหนึ่งใน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าคนที่ร่วมบริจาคจากโครงการนี้

คราวนี้อีกหนึ่งคนครับเป็นหมอหมอฤทธิ์
คุณมิ้วคุณผู้ชมน่าจะรู้จักหมอฤทธิ์จากเวทีการประกวดนักร้องชื่อดัง
เป็นรุ่นน้องคนสนิทของคุณโตโน่ด้วยนะฮะ ค่ะ
คุณหมอฤทธิ์เนี่ยออกมาทวิตข้อความบอกว่ายินดีด้วยกับการว่ายน้ำข้ามโขงของพี่โตโน่ภาคิน
ก็ติดแฮชแท็กไว้แบบนี้ ปลอดภัยกลับมาได้เงินบริจาคจำนวนมากนี่นะฮะ
ก็กราบขอบคุณและนับถือน้ำใจของรุ่นพี่ที่มีต่อบุคลากรการแพทย์
เพราะตัวหมอฤทธิ์เองก็เป็นหมอเหมือนกัน แต่หมอฤทธิ์เนี่ยฝากข้อคิดสะกิดใจเอาไว้ฮะ
บอกว่าต่อให้พี่ว่ายน้ำข้ามโขงเป็นสิบรอบได้เงินบริจาคมากกว่าพันล้าน
หมอพยาบาลเขาก็เหนื่อยเท่าเดิมครับ เพราะปัญหาอยู่ที่ระบบ
หมอทำงานหนักแต่ได้ค่าตอบแทนเท่าเดิม งบประมาณไม่เพียงพอ
นี่ฮะข้อความที่หมอฤทธิ์ทวิตเนี่ยมีหลายๆท่อนเลยนะฮะ
ส่วนตัวมองว่าการบริจาคไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี แต่การนำเงินไปใช้ต้องชัดเจน
รวมถึงควรสนับสนุนการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปในตัวด้วย มีทั้งชื่นชม
แล้วก็บอกให้เห็นถึงว่าปัญหาในระบบบุคลากรการแพทย์สาธารณสุขบ้านเราเป็นอย่างไร
ซึ่งปัจจุบันหมอฤทธิ์เนี่ยเป็นหมอเหมือนกันนะฮะ แต่เป็นหมอคลินิกเอกชน ค่ะ
เพราะเปิดคลินิกเป็นหมอศัลยกรรมผิวหนังหมอสกินอะ นี่คือมุมมองของหมอฤทธิ์
ในขณะที่หมอกล้องสรวิทย์สุบุญครับเป็นหมอเหมือนกันและเป็นคนในวงการเหมือนกันค่ะ
ออกมาแสดงความเห็นในมุมของหมอกล้องเนี่ยบอกว่า
ใครช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วย คนมีหน้าที่หลักๆเขาก็ทำอยู่
อย่าอคติถ้าเขายังไม่ถูกใจในระดับที่น้องพอใจ เอ๊ะ น้องไหนเนี่ย
และทุกคนก็ ช่วยในแบบที่เขาทำได้ไม่เห็นด้วยก็น่าจะอยู่เฉย
คนที่เขาทำก็ยอมเหนื่อยเพื่อส่วนรวม ส่วนตัวก็ไม่ได้สนิทกับโตโน่
คือเรียกโตโน่เรียกโตโน่เลยไม่ได้ใช้คำว่าน้องนะ
แต่ในฐานะแพทย์คนหนึ่ง หมอคนนี้เห็นสิ่งที่โน่ทำแล้วหายเหนื่อย
ปลื้มใจหายเหนื่อยครับยิ่งเห็นคนบริจาคเยอะยิ่งหายเหนื่อยครับ
นี่เป็นมุมมองของหมออีกหนึ่งคนและเป็นคนในวงการบันเทิงเหมือนกัน
ก็จะเห็นนะครับมีทั้งหมอที่เขาเห็นโครงการนี้แล้วหายเหนื่อย
และหมอบางท่านอาจจะยังรู้สึกว่าเออมีหมออีกหลายคนที่เขายังเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะฮะ
อย่างหมอฤทธิ์ก็คือจริงแล้วก็ชื่นชมแหละชื่นชมคุณโตโน่แต่ไม่สนับสนุน
อยากให้แก้ปัญหาที่ระบบที่ต้นต่อที่รากเง่าของปัญหามากกว่า
บางคนก็บอกว่าอย่างน้อยคุณหมอก็ได้กำลังใจนะจากแบบโครงการดีแบบนี้
ก็ หลายมุมมอง ครับผมเป็นกำลังใจให้ทีนี้ปัญหาเกี่ยวกับความเดือดร้อน
ไม่ใช่แค่วงการสาธารณสุขสิครับ น้ำท่วมเองก็เดือดร้อนหลายคนเนาะคุณมิ้วคุณ ผู้ชม ค่ะ
เมื่อวานนี้บอกไปแล้วว่าอยุธยาเองก็อ่วมหนัก ล่าสุดสสเต้ครับ
สสมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าทนเห็นพี่น้องประชาชนหลายจังหวัดเดือดร้อนจากน้ำท่วมไม่ไหว
ด้วยหัวใจด้วยตัวเปล่า กางเกงในว่ายน้ำตัวเดียวด้วยแล้วว่ายแบบไปกลับ กางเกงในตัวเดียว
ค่ะ เขาเลือกวันมาแล้วเรียบร้อยคุณมิ้วคุณผู้ชมวันไหนล่ะ
วันลอยกระทงปีนี้ครับ แปดพฤศจิกายนโอ้โหน้ำ ขึ้นด้วยนะ น้ำขึ้นนะช่วงนั้นนะอืม ลอยกระทงน้ำเยอะนะ ค่ะ
แล้วน้ำเชี่ยวด้วยนะครับต้องการจะว่ายน้ำไปกลับข้ามเจ้าพระยาในกรุงเทพ
เพื่อหารายได้ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมทุกจังหวัด
เนี่ยฮะเตรียมตัวว่ายข้ามเจ้าพระยา
แต่ทีนี้เขากังวลอยู่นิดหนึ่งคุณมิ้วคุณผู้ชม
กฎกกตเนี่ยกฎกกตคือช่วงนี้มันเป็นเรสโซนหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนสภาครบวาระ ยี่สิบสาม มีนาปี หกหก ไงค่ะ
เขามีข้อห้ามว่าห้ามนักการเมืองไปแจกของแจกเงิน
ไม่แน่ใจว่า จะทำได้ไหม จะทำได้
ว่ายน้ำแล้วมีคนบริจาคจะเอาเงินไปช่วยได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเขาจะไปยื่นเรื่องถามกรกตก่อน
เอาให้ชัวร์ ยี่สิบห้า ตุลาคม สิบโมงเช้า
เดี๋ยวถามกรกตว่าทำได้ไหมเพื่อขออนุญาตให้ถูกต้อง
แล้วก็โชว์คลิปนี่ฮะยืดเส้น ยืดสายซ้อม
โอ้โหจะลงน้ำทั้งเสื้อโปโลเลยเหรอฮะ
เตรียมท่าเตรียมท่าก่อนซ้อมก่อนซ้อมจริง